บอยไหนคุยกับบอย ไหน งั้น เย็นนี้

ฮะ แก โอ้โห
เย็นนี้นะคะ เย็นนี้คุณบอยส่งมาได้เลยค่ะ
เคสนิทกันแล้ว ขอบคุณนะคะคุณบอย
อุ้ย โอ้ย อุ้ย นี่เจ๊ อะไร
คุยกับคุณบอยถลกเกียรติอยู่เลย ถกลเกียรติ
คุณบอยทะกงกงทะกลเกียรติอะไรผมเล่นละครได้ครับเจ
เปล่านี่โทรหาคุณบอยเนื้อย่างเกาหลีบอกเย็นนี้เอากระทะมาส่งด้วย
หิวอยากกิน ไม่ชอบกินเหรอเนื้อย่างเกาหลีโถเจ๊เชิญครับ

แล้ว เจ๊บัตรซบ เอาแล้วแดงเล่นละครแดง มีน้ำใจไม่ลืมพวกเราอะ ได้ได้

ครับผมเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้

ครับผม ครับผมได้ครับคุณแดง เลยอะ
โอเคยินดีที่ได้รับใช้ครับ

นเบิร์ด นเบิร์ดโก้จังเลยอะนเบิร์ด

เมื่อกี้โทรคุยกับคุณแดงสุรางใช่ไหม

ฝากเป๊กกี้นครพี่บอลแล้วก็ไปเล่นละครด้วยกันได้ป่ะล่ะ

คุณแดงสุราง แดงแหนมเนือง

เขาจะมาจากหนองคายลงมากรุงเทพ

ฮัลโหล
ฮะ อ๋อ ทันแล้วครับ
ท่านนายก เฮ้ย ครับผม เฮ้ย
เอาเบิร์ดไปด้วย เป๊กกี้ไปด้วย เฮ้ย

ไปที่ ท่านนายก โทรมาชวน จะบ้าไม่เอาอะนี่ นา นายก

เออ

เสียงดังเสียงเขาอยู่ในสาย เอาเหรอ เสียงเข้า

ใช่ครับสตูทันเดอร์อยู่ซ้ายมือครับผม

ยัง

เขาเอาของมาส่งครับไลแมนครับ
ทีหลังเรียกทาวน์อินทาวน์
เรียกชื่อ ถนน เปลี่ยนที่นัดเปลี่ยนที่นัดรับ

ตกใจหมด อาจจะใจหายหมดเลยครับผม

เขาเป็นคู่เพื่อนซีสายบันเทิง
บันเทิงไม่รู้เสียงเป๊กสูงพอกับเสียงเขาหรือเปล่านะคะ
ต้องไปฟังเสียงเขาเองค่ะคุณเล็กซี่และคุณกุ๊กกี้

น้นของกินเพราะดูหุ่นเราสองคนนะคะคือของกินอย่างเดียวเท่านั้นเน้นของกินเลย
ลาซื้อนี่ดูป้ายราคาบ้างเปล่า เอาจริงนะในส่วนตัวหนูอะไม่ค่อย
หนูเนี่ยเป็นฝ่ายเลยหยิบเครื่องคิดเลขมาคิดคิดคิดคิดคิดเดินซื้อใส่
ตะกร้าใส่ตะกร้าเสร็จ เอาคืนหมดเลยไม่จ่ายไม่ไม่ซื้อแล้วค่ะ แพง มันแพงเลยไม่ซื้อเลย อืม ทำไมอะคะ โอ๊ยอะไรที่ แพงนี่คือเราจะไม่นิยมค่ะพี่
ดิฉันบอกเลยว่าคำถามแรกนี้นะคะไม่ยาก
สำหรับคุณ และพวกเขาที่จะเอาคำถามมาถามคุณ พวกเนี้ยก็มีข่าวรายวันเลยค่ะ
เฉพาะข่าวเรื่องผู้หญิงอุ๊ยงั้นคำถามข้อแรกมาเลยค่ะ คันแล้ว มามามามา คุณคุณเคยเขียนข่าว
คุณบอลเชิญยิ้มบ้างไหม โอ้บ่อย นะบ่อยค่ะแฉนะคะ สวัสดีค่ะ นี่คือแฉเลย โอ้โหบ่อยจริงๆ สวัสดีค่ะ คุณเคยเขียนข่าวแฉ
อะไรเขามั่งพี่บอลเนี่ย ก็ส่วนมากก็คือจะเป็นแต่เรื่องผู้ยงผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยแบบเมีย
เขาจับได้มีกงมีกิ๊กมีเมียนงเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยอุ้ยอุ้ยเขา เดี๋ยวครอบครัวเขาร้าวฉานนะเธอ ผมไม่ได้ตบนักข่าวนะ พาไปเล่นวอลเลย์บอล ครับผมตบวอลเลย์บอลกับนักข่าว ติดตาม ค่ะ

กันค่ะ เอาแบบบอกๆเลยสำหรับน้องสองคน นะคะเล็กซี่กุ๊บกิ๊บครับ คุณฟังให้ดีนะครับ ค่ะ ค่ะ

ที่เราคุ้นเคยนอกจากนำมาทำอาหารแล้วนะครับ
ใบมะกรูดยังมีกลิ่นไล่แมลงและดับกลิ่นได้ดีด้วย
บอกเลยว่าของพี่แบบนี้มะกรูดแบบนี้ราคาไม่แพงครับ นี่

นี่ต้มยำขาดไม่ได้จะต้องตะไคร้
และนี่ราคาถูกตะไคร้สวนจริงๆ

ที่คนไทยเนี่ยใช้กันมานานแสนนาน
นอกจากเป็นเครื่องต้มยำแล้ว

ทั้งหมดนี้เป็นเครื่องต้มยำค่ะ ทั้งหมดนี้น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมค่ะ เท่ากันหมดค่ะคุณเล็กซี่คุณกุ๊บกิ๊บค่ะ ราคา เท่าหมดเลย
นี่คือคำถามข้อที่หนึ่งของคุณค่ะมูลค่า สองพัน บาท
ถามเลยค่ะว่าเครื่องต้มยำทั้งสามชนิดนี้แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ

เคยซื้อไม่เคยทำต้มยำเลยค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นใบมะกรูดเป็นตะไคร้หรือว่าเป็นค่ะ
มีน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัม ค่ะ ค่ะ
ใบมะกรูดอะหนูเคยซื้อแต่หนูซื้อแต่แบบสิบบาทอะไรอย่างงี้
หนูเอาไปซื้อหนูซื้อไปต้มยงต้มยำไง

ใช่คือเราซื้อแบบนิด เดียวไง อันเนี้ยกำใหญ่นี่กำใหญ่ มาก กำโอ้
กำใหญ่ อืม ประมาณเป็นร้อยอะ อันเนี้ยถูก

เพราะว่า อันนี้กรัม เดียวนะแต่ว่าเขาหนักไงกิโลหนึ่งคุณพี่

อันนู้นข่างอันนั้นก็กิโลหนึ่งคุณพี่

เพราะว่าขาเขาไปทำอะไรได้หลายอย่าง
เออลองพูดคำว่าค่ะแบบเซ็กซี่

ที่เขาว่าไม่ใช่อะไรกินปาก

ตะไคร้คุณคิดว่าตะไคร้ถูกที่สุด

อุ้ยหรือว่าเราต้องกลับบ้านมือเปล่าอะ

เพราะฉะนั้นตะไคร้ที่คุณเลือกนี้นะคะ
ต้องถูกกว่าสี่สิบบาท
เครื่องต้มยำชนิดนี้ราคาอยู่ที่
นี่ ใช่ค่ะ และที่สุด
ค่ะเพราะว่าตะไคร้ถูกที่
สุดค่ะ เอาละค่ะผ่านข้อแรกแล้วค่ะตอนนี้สะสม
ไปแล้วค่ะ นักข่าวสายบันเทิงคุณเล็กซี่และคุณกุ๊กกิ๊บรับแล้วค่ะ สองพัน บาท หายหายที่รักค่ะ

ต้องไลน์ไปหาหน่อย คิดถึงตาเองจังเลย ตัวอะไร
ฮันแน่ ไลน์กลับมาแล้ว
เขาก็คิดถึงตาเองจังเลยอีอี
แต่จะเจอกันอีกจ้ะนี่

อย่าเข้ามานะ

ทำหน้าเหนือ อย่าเข้ามานะ ไม่มีใคร
แก๊งป่วนต้องเจอกับใครล่ะครับเนี่ย

ถ้าจะพกความฮามาเต็มที่
ช่วงหน้ามาฮากันต่อ

ผลไม้มันก็สามารถแทนคำด่าได้เหมือนกัน จริงดิ

แอปไอพวกชอบแบบทำตัวแบบแอปแบลอะไรอย่าง นี้ ไปได้
มะม่วง มะม่วงไอ้พวกที่หน้างอคอหัก หน้าเป็นมะม่ว โอ้
แล้วเนี่ยเอ่อแคนตาลูป